นักร้องพิธีกรชื่อดังไปแจ้งความกับตำรวจว่ารถจักรยานหาย
จักรยานเนี่ยแพงนะคันหนึ่งเป็นแสนเลย
แรงมากแล้วคือจอดเอาไว้ในบ้านอยู่ในรั้วบ้านเลย
ตำรวจก็เก่งนะคะตามจนจับกลุ่มคนร้ายได้ค่ะ
แต่คนร้ายคนนี้เนี่ยปลอมตัวใส่เสื้อกั๊กเหมือนเป็นพนักงานเก็บขยะ
แล้วก็ก่อเหตุลักรถจักรยานมาเป็นสิบปีแล้ว

เพราะว่าคนร้ายเขาบอกว่าเขาขายไปแล้ว
แล้วก็ขายราคาเป็นหลักหมื่นเองจากคันหนึ่งเป็นแสน

ก็จะได้ไม่ไปเกาะเหตุกับคนอื่นอีกนะคะ
นายสุธิพงศ์ทัศน์พิทักกุลหรือฮาร์ดนักร้องพิธีกรชื่อดัง
เดินทางไปที่สถานีตำรวจนครบานสุธิศาล
เพื่อตรวจสอบอะไหล่รถจักรยานและของกลาง
ที่ตำรวจยึดมาได้จากนายทองหล่อวิทย์ไทยสงฆ์
ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุลักษัพในพื้นที่สุทธิศาลพหลโยธิน

ราคาหนึ่งแสนบาทจากบ้านของพี่ฮาร์ดไป
จากการตรวจสอบของกลางทั้งหมดพี่ฮาร์ดบอกว่า
มันไม่เจอรถจักรยานของผม
เนื่องจากว่าผู้ต้องหาไปขายต่อแล้ว
แต่พี่ฮาร์ดก็ขอบคุณตำรวจที่จับผู้ก่อเหตุได้ค่ะ
โดยท่านสานิตเนี่ยวันที่ได้ตัวคุณทองหล่อมาเนี่ย
โทรมาหาผมเองเลยนะฮะตอนเช้าบอกว่า

ผมก็รู้สึกดีใจ ที่ตำรวจได้ทำงานอย่างเรียกได้ว่า
คือท่านสานิตรับปากว่าจะตามหาคนขโมยให้ได้

ไม่ถึงสองเดือนฮะเนี่ยก็มานั่งแถลงข่าวกับท่านนี่แหละครับ
เสียใจไหมคะที่ยังไม่ได้รถคืน อ๋อเสียใจครับ
เสียใจครับ แต่ก็ทำใจได้เยอะแล้วครับ
เสียใจไม่ได้รถจักรยานคืนแต่ก็ทำใจได้เยอะแล้ว
ต้องทำใจจริงจริง อืม ใช่ค่ะ
พลตำรวจโทสานิทมหาธาวรว่าที่ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า

ผู้ต้องหาก็ยอมรับค่ะว่าก่อเหตุลักรถจักรยานมาแล้วสิบปี

แล้วก็พฤติกรรมเนี่ยมันแต่งตัวคล้ายกับพนักงานเก็บขยะ
เขาบอกว่าเขาตั้งใจนะปลอมตัวแบบใส่เสื้อกั๊กสีสะท้อนแสงแบบนี้
เหมือนพนักงานเก็บขยะของกรุงเทพมหานครแล้วก็ตระเวนไปเลย
ตามบ้านจะเลือกบ้านที่ดูมีฐานะเชื่อว่าจักรยานน่าจะแพง
เขาดูแบบนี้เลยเฉลี่ยเดือนนึงเนี่ยลักรถจักรยานไปสามคันถึงห้าคันต่อเดือน
พอเอาไปก็ไปถอดล้อหน้าแล้วก็นำไปขายก็ถอดชิ้นส่วนเลยล่ะค่ะ
ไปขายแถวสนามหลวงราคาคันหนึ่งก็หลักหมื่นเองนะคะ
ไปฟังเสียงพลตำรวจโทสานิตหน่อยค่ะ หากินตั้งแต่ปี สี่แปด สี่แปด มาถึง ห้าเก้า ประมาณ สิบ กว่าปีเนี่ย เฉลี่ยแล้วเดือนละประมาณ สามสี่ คัน
อย่างน้อยใช่ไหมอย่างมากเท่าไหร่ ฮะ อย่างมากห้าคัน เอาไปขายรถของคุณฮาร์ทเนี่ยเอาไปขายได้ เท่าไหร่ ห้าคัน
เท่าไหร่ หมื่นหนึ่งรถของเขาราคาเป็นแสน เอาไปขายหมื่นเดียวเองอะ หมื่นครับ
คือพลตำรวจโทสานิทเนี่ยถามด้วยนะว่าพอลักรถจักรยานไปแล้วเคยเจอตำรวจไหม
อืม ผู้ต้องหาบอกว่าเจอแต่ก็อ้างว่ามาเก็บขยะ
ก็ดูไม่มีพิรุษเพราะว่าแต่งตัวก็คล้ายกัน
ใช่คนเก็บขยะเสียหายนะพนักงานเก็บขยะดีเขาเสียหายนะคะ
นี่ปลอมตัวไม่ได้ตัวจริงนะไม่ได้เป็นพนักงานเก็บขยะอะไรกับเขาหรอก
ตำรวจขยายผลจับกลุ่มจับนายอัครเดชลาบกิจดีผู้ต้องหาที่รับซื้อจักรยานจากนายทองหล่อได้ด้วยนะคะ
ซึ่งก็คุมตัวไว้ที่สถานีตำรวจนครบานหนองแขมข้อหารับของโจร
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหานายทองหล่อฐานลักทรัพย์ในเคหสถานในเวลากลางคืน
แล้วก็เตรียมติดตามผู้รับซื้อจักรยานรายอื่นมาดำเนินคดีต่อไปด้วยค่ะ